นี้มาเริ่มกันที่มีแต่คนรวยกันทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
ช่วงนี้มากันที่สาวสวยสุดปังค่ะ
พี่ลาล่าอาสยามนั่นเองนะคะไม่กี่วันที่ผ่านมา
เขาถอยรถหรูป้ายแดงมาจ้า
แฟนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะ
รถสวยมากค่ะล่าสุดพี่ล่าออกมาเปิดใจอีกครั้งบอก
เป็นความฝันไงอยากจะมีรถแพงขับกับเขาเหมือนกัน
ก็ทำได้แล้วสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
ตั้งชื่อด้วยนะคะคุณผู้ชมตั้งชื่อว่าน้องสุดปัง
เพราะว่าอะไรพี่แกได้มาแบบปัง
ปังขนาดที่ว่าเพิ่งออกรถมาไม่กี่วัน
ฝันว่ามีองค์พระพิคเนธมาประธานพร
บอกว่าให้ไปหามานะเลขหกสี่หรือว่าสี่หกก็ได้
ปรากฏว่าไปตามหาเลขทะเบียนรถ

ตามที่ท่านได้บอกเอาไว้ในฝันนั่นเองนะคะเธอเชื่อแบบนั้น
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าเธอเชื่อว่าเป็นเพราะว่าบารมีปู่บารมีย่า
จึงได้เลขทะเบียนสวยแบบนี้มานะคุณผู้ชม
ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในทุกคนนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังจากปากของพี่ลาล่ากันหน่อยค่ะ
มันปังขนาดไหนเนี่ยสุดปัง
สิ่งที่เราได้มาทีนี้ค่ะมันกลับตกใจยิ่งกว่าว่า
นี่เหรอสิ่งที่เราได้มาแล้วอยากได้ที่สุดบน

ภูมิใจในสิ่งที่ปู่กับย่าให้เรามากกว่า
เรากลับสรรเสริญท่านว่าเนี่ยเห็นไหม
สิ่งที่เราทำด้วยกำลังแรงของเรา

กระทั่งเลขทะเบียนนะคะมันก็ฝันด้วยความฝันด้วย
ก็ องค์องค์พ่อพระพิคเนธนะคะท่านก็ประธาน
มามาในแบบรูปแบบของความฝันเลยคือ
ประธานพรให้อย่างนี้ท่านี้เลยอะ
ฉันให้เธอไปเอามาสี่หกหรือหกสี่ก็ได้แค่นั้นแหละ
เราก็จะไปออกมายังไงอะทะเบียนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งก็ได้ตามค่าก็ไม่ต้องประมูลไม่ต้องอะไร
ก็เหลือแค่ก็เป็นของเราเลยแค่นั้น
เมื่อช่วงโควิดแรกเนี่ยพี่ลาล่าเนี่ยเคย ขายรถไง
ต้องประกาศขายรถคันเก่งรถที่แบบเป็นน้ำพักน้ำแรงของแม่ของเธอนะ
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงโอ้ชีวิตดีขึ้นตอนนี้รถ
หรูรถแพงนะคะถูกอกถูกใจไปแล้วตามความสามารถตั้งใจทำงานมานานนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวที่โอ้ถ้าพูดถึงพี่ลาล่าก็ต้องมีน้องธัญญาอาสยามด้วยเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้นะคะน้องธัญญาเนี่ยถูกทักหนักมาก
บอกว่ามีน้ำมีนวลมากเกินไปหรือเปล่าหนูช่วงนี้นะคะ
บางคนก็เมาส์ไปบอกว่าก็คนกำลังมีน้องไงกำลังท้องกำลังไส้อะไรหรือเปล่า
เมาส์กันไปต่างนานาคุณผู้ชม
น้องบอกว่าท้องเนี่ยหนูยังไม่ได้ท้องค่ะพี่บอกเลยว่าแค่อ้วนขึ้นนะฮะ
เพราะเกิดจากการกินเท่านั้นไม่ได้ท้องตามข่าวลือนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมดูภาพนะนี่คือภาพล่าสุดของน้องธัญญาน้องบอกว่าดีใจมาก
จะหายไปได้ยังไงแต่เธอบอกว่าออกกำลังกายคุมอาหารแต่ยังไม่พอใจนะคะ
แล้วตอนนี้สิ่งที่ได้เห็นชัดเลยน้องบอกก็คือได้ใส่เสื้อผ้าที่แบบว่าเอออยากจะใส่
แต่ตอนนั้นมันยัดร่างเข้าไปไม่ได้ไงตอนนี้กลับมาใส่ได้แล้วแฮปปี้ดีค่ะส่วนเพลงใหม่ยังไงดี
เพราะว่าได้ร่วมงานกับศิลปินที่กำลังโด่งดังในขณะนี้
ใครบ้างอะ เยอะนะ เยอะนะ ช่วงนี้อะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันสักหน่อยค่ะนั่น น่ะสิ เออ
ถ้าบอกคือรู้เลย จริงก็เลยแบบขออุบไว้ก่อน
แต่ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอย
รอคิวทองจากศิลปินชายท่านหนึ่งที่จะมาฟีเจอร์ลิ่งด้วย

น้ำหนักลงไปแปดกิโลหลังจากวันที่พี่มาที่เนี่ย

วันนี้เหลือสี่สิบเจ็ดเป็นผลดีกับเราเลยค่ะ

เราได้เราได้เอาเสื้อผ้าตัวเก่าที่มันใส่ไม่ได้
คือมันมาใส่ได้เวลาเราไปลองชุดตามร้านที่เราจะต้องไปงาน
แล้วเราอุ๊ยไซส์เอ็นแล้วพอดีเลย
ไม่ได้เลือกเสื้อผ้ายากเลยอย่างนี้คือมันภูมิใจ
ดูแลตัวเองให้สวยแข็งแรงก็โอเคแล้วนะคะ
แล้วก็ศิลปินชายเนี่ยหลายคนเดากันไปต่างนานา

เป็นศิลปินดังช่วงนี้อาจจะเป็นแนวหมอลำหรือเปล่า

หรือจะเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังกล้องห้วยไล่ก็มี

ไปต่างนานาคุณผู้ชมค่ะ

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ